รู้สึกท้อรู้สึกอยากที่จะยอมแพ้
อยากให้ดูชีวิตของสองพี่น้องคู่นี้นะคะ

เขาผิดปกติมีความบกพร่องมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะคะ
คือกระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกทั่วตัวมันคดนะคะ
มันก็เลยงอกออกมาแบบผิดรูปแล้วก็เลยทำให้สองพี่น้องเนี่ยเดินไม่ได้
ถามว่าชีวิตเป็นแบบนี้ท้อไหมอาจจะมีรู้สึกท้อบ้างแต่เขาไม่ถอย
สองคนนี้นะคะทำงานหาเลี้ยงชีพคือดูแลตัวเองและดูแลคนในครอบครัวอีกห้าชีวิตนะ

ถักไหมพรมขายค่ะนี่คือพี่ฝนนะคะพี่สาวคนโตค่ะนางสาวจรูนศรีศรีมันตะอายุสี่สิบสามปีนะคะ
คือเธอมีอาชีพถักไหมพรมไลฟ์ขายหาเงินเลี้ยงครอบครัวค่ะ
แต่มีข่าวเศร้าเพราะว่าเมื่อวันเมื่อวันซื้อนะคะสิบห้ากันยายนนะคะ
ฝนเสียชีวิตแล้วจากโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับปอดนะคะสี่ทุ่มห้านาทีค่ะ ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านนะคะ
ของเธออยู่ที่ตำบลหนองหิน จังหวัดยโสธร ก็เป็นสถานที่จัดงานศพของคุณฝนเนี่ยแหละค่ะ ได้เจอกับฟ้า ฟ้าคือน้องคนเล็กของครอบครัว
ฟ้าชื่อจริงคืออุไรวันศรีมันตะนะคะฟ้าเนี่ยก็คือมีลักษณะผิดปกติแบบพี่ฝนเลย
ก็คือกระดูกทั่วร่างเนี่ยมันงอกผิดปกติก็เลยเดินไม่ได้
ฟ้าเล่าบอกว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันสี่คนคือมีพี่น้องสี่คนพี่ฝนคือพี่คนโตเธอคือคนเล็ก
ส่วนคนกลางเป็นผู้ชายสองคนซึ่งพี่ชายทั้งสองคนนั้นร่างกายแข็งแรงปกติดี
คุณหมอเคยบอกคุณพ่อกับคุณแม่ไว้ว่าถ้าพ่อกับแม่จะมีลูกแล้วเป็นลูกสาว
ลูกสาวที่เกิดออกมาก็จะพิการแบบนี้ทุกคน ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครโมโซมหรืออะไรหรือเปล่านะคะ
ซึ่งฝนฟ้าเล่าว่าพี่ฝนเนี่ยได้รับการผ่าตัดรักษาตัวมาตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอด
จนตอนที่พี่ฝนอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยปอดเหลือข้างเดียวแล้ว แต่ก็พยายามที่จะสู้ชีวิตทำงานด้วยกันมาตลอดจนถึงขั้นต้องใส่สายออกซิเจนนะคะ
จนกระทั่งสองปีก่อนพี่ฝนล้มป่วยอย่างหนักต้องใส่สายออกซิเจนตลอดเวลาแล้วอาการก็ซุดลงเรื่อยจนเสียชีวิตนะคะ
ฟ้าเองก็บอกว่ามืดแปดด้านเหมือนกันนะพอพี่สาวไม่อยู่แล้วเนี่ยไปไหนก็เห็นแต่ภาพพี่เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ
ที่ผ่านมาพี่ฝนก็สอนให้รู้จักถักไหมพรมสอนทำพวงกุญแจซึ่งเธอบอกเธอทำได้แต่เธอก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่พี่ฝนทำ
แต่ยังไงก็ตามถึงแม้จะพิการทางร่างกายแต่หัวใจเธอเต็มร้อยนะคะพี่สาวเนี่ยนะ พี่ฝนเนี่ยบริจาคดวงตาทั้งสองข้างให้ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยด้วยนะคะ

ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เรื่องเงินจัดงานศพเนี่ยที่บ้านไม่มีเงินเลยมีเงินอยู่ในบัญชีของพี่ฝนแค่ เจ็ดพัน บาท
เธอเลยต้องไปกู้ยืมเงินสามหมื่นกว่าบาทมาจัดงานศพให้พี่อะค่ะ

หนูก็ทำดีหนูก็ทำเท่าที่หนูทำได้ หนูก็ดึงสติตัวเองหนูก็นึกถึงแต่พี่หนูตลอดแต่หนูไม่อยากให้พี่หนูตายเลยแต่มันก็ทำไม่ได้
ได้คุยกับนายสนั่นจันทราชัยผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลหนองหินนะคะบอกว่าครอบครัวของฝนกับฟ้าเนี่ยก็มีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งเสียคุณพ่อไปนะคะภาระทุกคนทั้งหมดเนี่ยก็เลยตกอยู่ที่คุณแม่
แต่ครอบครัวนี้ก็สู้ชีวิตมาตลอดค่ะทางภาครัฐเองก็เข้ามาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ก็หลังจากนี้เนี่ยครอบครัวก็จะมีการทำพิธีชาปนกิจศพของพี่ฝนที่วัดป่าหนองไคร้วันพรุ่งนี้
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยแล้วก็ขอชื่นชมนะคะ
ก็ถ้าใครติดตามไลฟ์อยู่ ก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยแล้วกันนะคะ ครับครับผม